คำแรกวันนี้อาจจะดูหนักไปหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งท้องอ่อน
ถูกสามีทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
สลบเหมือดไปเลยเลือดออกโอ้โหเยอะมาก
เธอบอกว่าสามีเนี่ยบอกว่าที่ทำไปเพราะหึงแฟน
แต่กระทืบแฟนปางตายคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกกริติเดชเชื้อมรามันรองสารวัตรปราบรามสพเมืองชนบุรี
ก็นำกำลังกว่าสิบนายไปตรวจค้นในบ้านในซอยทุ่งสะนะฮะ
อยู่ที่ซอยสามหมู่สามตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
เขามีการได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง
โหยหวนเหมือนถูกทำร้ายร่างกายเหมือนต้องการจะขอความช่วยเหลือ
และร้องมากว่ายี่สิบนาทีแล้วพอตำรวจเข้าไปเนี่ย
ไปตรวจสอบไปเจอร่างของผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมคือร่างของนางสาวปิยรักษ์กระจาย
เป็นผู้หญิงสาวท้องอ่อนสภาพเนี่ยโอ้โหเลือดอาบสลบในพงหญ้าไปแล้วครับ
ใบหน้าแตกยับปากแตกนะฮะอาการสาหัสมาก
กู้ภัยไตรคุณธรรมก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ต่อมาก็จับกลุ่มคนร้ายได้ไม่ใช่ใครเนี่ยนายคนนี้แหละฮะ
สามีคนเจ็บนี่แหละนายนัทพลแทร่ซื้อพร้อมกับรถจักรยานยนต์
ก็จับกลุ่มได้อยู่ในป่าในจุดเกิดเหตุนี่แหละ
สอบถามทำทำไมเขาบอกว่าที่ทำเมียตัวเองที่ท้องเนี่ยเพราะว่า หึงหวง
ไปฟังเสียงของสามีที่ทำร้ายภรรยานะฮะ

บอกพี่นะ แล้วเราเอาบุหรี่ไปจี้มือเขาทำไม ผมไม่ได้จี้เลยพี่ พี่ดูใหม่ได้เลย ไปตรวจดูโรงพยาบาลก็ได้เลย ก็ผู้หญิงเขาเป็นคนพูด
ก็ไปตรวจดูก็ได้พี่ผม รองเท้าใคร รองเท้าผมครับ แล้วนี่รองเท้าใคร รองเท้าแฟนครับ

เมาอะไรไหมถามจริงเลยเมาอะไรไหม
ไม่เมาตรวจได้แล้ว ฮะ ตรวจได้แล้วครับหา

เกิดจากอะไร เรื่องชู้สาวอะ

เขาบอกเขาท้องเขากลับมาหาผม

ก็ได้ทำสัญญากันที่โรงพักเสม็ดไว้แล้ว
สรุปคือเคยเลิกกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยไปลงบันทึกประจำวันแล้วครั้งหนึ่ง
ผู้หญิงท้องกลับมาขอกลับมาอยู่ด้วย

แล้วทะเลาะกันเพราะมีเรื่องชู้สาว

เรายังไม่ทราบว่ามีเสพยาหรือว่าดื่มสุรามา
แต่เขายืนยันว่าตรวจสอบได้เขาไม่ได้เมานะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาไว้ก่อน

ถ้าอาการสาหัสก็ต้องเพิ่มข้อหาอื่นอีก
แล้วก็คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวน
เมืองชนบุรีนะฮะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ภรรยาที่ท้องอยู่เนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ไม่รู้ว่าลูกในท้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ